กรณีสิบเอกหนีออกจากค่ายที่พ่อขับรถมารับพาออกไป
ให้ร่วมลงทุนเล่นหุ้นเสียหายเป็นร้อยล้านบาทครับคุณผู้ชมฮะ
นี่คือจังหวะที่พ่อที่เป็นอดีตทหารเนี่ยนะ

คุณผู้ชมครับกรณีที่สิบเอกเจษดาศรีมหาสันติทหาร
ประทวนเหล่าสื่อสารนะครับถูกคุมขังอยู่ที่กองรักษาการ
ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะ
เพราะว่ามีความผิดช่อกงเงินสวัสดิการทหารแล้วพ่อเป็นอดีตทหาร
มาพาหนีออกจากค่ายไปเลี้ยวปื๊ดออกไปเมื่อกี้สิบห้าเมษายนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมฮะทีมข่าวได้ข้อมูลบอกว่าผู้เสียหายโพสต์เฟซบุ๊กแฉ
พฤติกรรมของสิบเอกเจษฎาว่าหลอกให้ลงทุนสูญเงินตั้งแต่หลักแสนถึงห้าล้านบาทครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งลงข้อความประกาศให้ระวังมิจฉาชีพ
แฝงตัวมาในรูปแบบของเพื่อน หลอกให้ความเชื่อมั่นให้วางใจนะครับ
หักหลังโกงเงินอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายเขาเนี่ยคือผู้เสียหายนะที่เล่า
บอกศูนย์เงินไปสี่ล้านหกแสนบาทพร้อมระบุว่าสร้างโปรไฟล์ปลอมมาหลอกลวง
ปลอมแปลงเอกสารรถยนต์เอกสารหุ้นแม้กระทั่งเอกสารในค่ายทหาร
อีกคนนึงผู้เสียหายบอกโดนเพื่อนสนิทที่คบกันมาเกือบสิบปี
หลอกเงินไปเกือบล้านเพราะถือว่าเป็นข้าราชการทหารมีหน้าที่การงานมั่นคง
ทีมข่าวได้คุยกับผู้เสียหายคนหนึ่งคุณผู้ชมเป็นเพื่อนนักเรียน
บอกว่าสิบเอกเจษดาเนี่ยเสนอให้ร่วมลงทุนบริษัทหุ้นหุ้นละเก้าแสนบาท
จะให้ปันผลร้อยละหกต่อเดือนนะถ้าอยากได้ใบหุ้นรับรองการเซ็นเนี่ย
ต้องซื้อเต็มจำนวนหุ้นนั้นนะแรกก็ได้เงินตรงเวลาต่อไปก็ตามฟอร์ม
มารู้เรื่องจริงว่าเขาเนี่ยแบบโกงชัวร์เนี่ยก็คือช่วงเมษาเมษาเดือนที่แล้วค่ะ
คือได้มีการรวมกลุ่มผู้เสียหายกันเกิดขึ้นก็เลยได้ทราบว่าโอเคหุ้นที่เราลงไปเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง
ไม่มีเคสไหนเลยที่แบบได้เงินคืนนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกงั้นเขาบอกว่าเขาแต่จะพยายามเคลียร์ให้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจากที่เราเห็นเรารู้แล้วว่าเขาอะน่าจะเคลียร์ไม่ได้อยู่แล้วเขาก็พูดกับคนอื่นว่า
เออแบบเดี๋ยวเขาติดคุกไปเดี๋ยวเขาก็แบบออกมาเขาก็มีเงินใช้อะไรอย่างเงี้ยฟ้องไปเขาก็แค่ติดคุกอะไรอย่างเงี้ย
เขาพยายามไม่ให้กลุ่มผู้เสียหายเนี่ยแบบมีการรวมตัวกันแล้วก็ฟ้องแจ้งความ
โอ้ไม่หมดแค่คนนี้นะ กลุ่มเพื่อนของสิบเอกเจษดาประมาณสักสามสิบคนได้ไปแจ้งกองปราบปรามแล้วนะคุณผู้ชมนะ
หลังจากที่รู้ว่าสิบเอกเจษดาเนี่ยหนีออกจากค่ายทหารก็พยายามโทรหา
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะทยอยคืนเงินเดี๋ยวจะทยอยคืนเงินไม่มีใครเชื่อแล้วครับ
ส่วนพ่อของสิบเอกเจษดาก็ขู่ด้วยนะ ขู่คนอื่นบอกใครไปแจ้งความเดี๋ยวจบไม่สวยนะ
จบไม่สวยยังไงพ่อบอกเดี๋ยวจะเป็นจ่าคลั่งให้ดูนี่ฮะขู่แบบนี้
ตอนนี้ยังไม่สามารถตามตัวสิบเอกเจษดาแล้วก็ร้อยตีจำเริญนะครับคนเป็นพ่อได้นะครับ
ขณะที่ผู้เสียหายก็ทยอยไปแจ้งความที่กองปราบปรามกันมากขึ้นนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ก็อ้าวใครรู้ว่าถูกหลอกนะครับ
ก็ไปแสดงตัวเป็นผู้เสียหายร่วมแล้วกันนะที่กองปราบปรามนะ ค่ะ